ในช่วงวิกฤตแบบนี้คุณผู้ชมฮะก็ยังมีบางร้านนะครับ

โอ้โหเรียกได้ว่าขายอาหารในราคาสุดถูก
สิบบาทเองอะ ถูกมาก

อยู่ไหนคะคุณกบเพชรบุรีซีฟู้ด

อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะ
อันนี้เขาขายหมดแล้ว แต่ชื่อร้านว่า

ค่ะตกลงเราต้องไปที่ พิจิตร
แล้วไปที่ร้าน เพชรบุรีซีฟู้ด

คนแถวนั้นเนี่ยที่พิจิตรเขารู้กันดีว่า
เป็นร้านอาหารทะเลที่ขึ้นชื่อของดีของสดต้องไปกินที่นี่แต่ทั้งนี้
ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับเขาก็เลย ผันเปลี่ยนวิถีในการขายอาหารด้วยการมาขายเป็นข้าวราดแกงธรรมดาแบบนี้

ซึ่งในตอนที่เขาขายอาหารทะเล
เขาขายเป็นแบบบุฟเฟ่นะ
ในราคาหัวละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท

เปลี่ยนมาขายข้าวแกงในราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น

ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อหาใส่ถุงแล้วก็กลับไปกินที่บ้าน

เพียบฮะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา

ลองไปทานกันดูผมย้ำถึงชื่อร้านแล้วกันนะ
ร้านคุณกบเพชรบุรีซีฟู้ด
ซึ่งเขาขายอยู่ที่พิจิตร

ราคาสุดถูกเพียงแค่สิบบาท
วิกฤตแบบนี้ก็เหมาะสมแหละราคาถูกด้วยนะคะ